คุณผู้ชมวันนี้สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยวันแห่งความรัก
ใครที่มีคู่เนี่ยเราก็ขอให้รักกันนานแต่ถ้าใครโสดไม่ต้องเสียใจนะคะไม่ต้องเสียใจ

ตลอดข่าวเราได้ปักหมุดจุดขอพรเรื่องความรักเอาไว้แล้วค่ะจะไปที่ไหนกันบ้างนั้นไปดูเลย
หากวาเลนไทน์ปีนี้เงินกับแฟนด้านขาดแคลนพอๆกันตลอดข่าวของเราจะพาไปปักหมุดจุดไหว้ขอคู่สำหรับสายมูที่ว่ากันว่าขอพรแล้วจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป
พระตรีมูรติที่ขึ้นชื่อว่าเป็น
พที่ประธานพรเรื่องความรักให้คนโสดได้เจอกับเนื้อคู่
ให้คนไร้คู่สมหวังกับความรัก
งานนี้รีบพุ่งมาเลยค่ะที่บริเวณหัวมุมด้านซ้ายของห้างสรรพสินค้า
เตรียมกระดาษปากกานาฬิกาพร้อมพุ่งตัว
โดยเฉพาะเลิกดีในทุกวันพฤหัสในเวลาเก้าโมงครึ่งและสามทุ่มครึ่ง
ซึ่งเป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นมิตรกับหัวใจ
ส่วนเทคนิคการไหว้ก็ง่ายมากเลยล่ะค่ะ
เพียงคุณตั้งจิตให้มั่นเขียนรายละเอียดใส่กระดาษให้พร้อมกันลืม
บอกชื่อนามสกุลลักษณะนิสัยอาชีพและระบุด้วยว่า
คุณชื่อนามสกุลอะไรและคู่ของคุณหรือคนที่คุณหมายปอง
นามสกุลอะไรอยู่ที่ไหน
เรียกได้ว่าบอกกล่าวท่านให้ชัดเจนและขอเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น
สิ่งสำคัญที่จะต้องขอพรคือขอในสิ่งที่ดีงามและถูกต้องตามศิลธรรมเท่านั้น
จะมีโอกาสสมหวังค่ะ เพียงเท่านี้รักที่รอคอยก็จะสมหวังดังใจ
ไปต่อกันที่ศาลพระแม่ลักษมีเกษรวิลเลจ
ยืนหนึ่งเรื่องความรักต้องที่นี่ค่ะ
ศาลพระแม่ลักษมีไปขอพรกันได้ที่
ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเกสรวิลเลจ
ซึ่งสามารถไปไหว้ได้ทุกวัน
ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
ที่ดาดฟ้าชั้นสี่เกษรวิลเลจค่ะ
ลับการไหว้ก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ
เพียงคุณแต่งตัวให้สดใส
พร้อมดอกบัวจะนำไปเองหรือไปเอาที่ศาลก็ได้ค่ะ
ส่วนเวลาในการไหว้นั้นก็แล้วแต่เลิกสะดวกเลยล่ะค่ะ
และสิ่งที่ควรนำไปสการะพระแม่ลักษมีก็คือ
ชุดสารีและชุดเครื่องประดับ
ส่วนผลไม้ก็ควรจะเป็นแอปเปิ้ลแดง
สักห้าถึงแปดผลขึ้นไปเพราะมีความเชื่อว่า
หากจะขอพรในเรื่องของความรัก
อยากได้คู่ครองหรือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตหาก
พระแม่ลักษมีนั้นก็จะช่วยส่งเสริมให้คนคนนั้นได้รับพรจากพระแม่ลักษมีเป็นพิเศษ และเมื่อขอพรเสร็จแล้ว
ก็สามารถลาของไหว้และก็นำกลับบ้านได้เลยล่ะค่ะ
ส่วนการขอพรนั้นควรจะขอพรทีละข้อ
และก็ขอพรในสิ่งนั้นซ้ำ
กว่าจะได้ในสิ่งที่หวังค่ะ
ขอพรกันต่อที่พระแม่อุมาเทวี
แขกหรือวัดพระศรีอุมาเทวี
เมื่อชีวิตติดขัดรักไม่รุ่ง
พุ่งไปที่ศรีลมกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
พระแม่อุมาเทวีที่วัดแขก

และยังถือเป็นเจ้าแห่งความเมตตากรุณา

ซึ่งงานนี้ก็บอกกันปากต่อปากว่า

โดยเฉพาะการขอพรเรื่องความรัก
เนื้อคู่ตลอดถึงการขอบุตรค่ะ
จนหลายคนเปรียบพระแม่เสมือน
คิวปิดของชาวเอเชียเลยทีเดียว
หากอยากไปสักการะบูชาพระแม่
ก็สามารถไปที่วัดได้เลยล่ะค่ะ

ให้เราได้ไปจุดทูบบูชา

พุ่งขอให้ชัดจัดลำดับให้เหมาะสม
เพียงเท่านี้พรที่หวังก็จะสมหวังในไม่ช้าค่ะ

ที่เป็นความเชื่อทางฮินดูที่ว่า
หากเจิมแล้วแสดงว่าเราได้รับพรจากองค์เทพนั้นจริง
เปิดตำราคว้ารักกันแบบนี้
ก็หวังว่าเราจะเป็นเส้นทางสำหรับสายสด
เปิดโหมดให้คนได้สมหวังกันนะคะ
สาธุ โอ้โหเอาล่ะพอพูดถึงเรื่องสิ่งศักดิ์